ตอนเป็นพระก็ดัง ตอนที่เป็นข่าวกับศรีกาก็เป็นข่าวดัง
พอศึกจากการเป็นพระพร้อมกับคำตำหนิก็ยังเป็นคนดังผมพูดถึงใคร
พูดถึงอดีตกาโตะอดีตพระกาโตะ อดีตพระกาโตะนั่นเองนะฮะโอ้โห
ดังตลอดจริงฮะตอนนี้แม้ศึกไปแล้วแต่งตัวคารวาสญาติโยมแล้วก็ตามไปเดินที่ไหนเนี่ย
คนก็ยังกรี๊ดการ์ดและเห็นมีป้ายขึ้นนะว่าจะไปร่วมงาน
งานหนึ่งของสุราธานี คือแปลว่าศึกออกมาแล้วก็มีงานเข้าเลย เออ
เรื่องนี้นะฮะมีคำถามว่าสังคมกำลังคิดอย่างไรกับข่าวของอดีตพระกาโตะตรงนี้นะฮะ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้อาจารย์หยิบยกประเด็นนี้มาคุยนะสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ค่านิยมของคนไทยยุคนี้เป็นอะไรไปครับ สื่อไม่ว่าสื่อหลักหรือสื่อนอกกระแส
ควรจะตั้งหลักคิดอะไรกันหน่อยไหมครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องของอดีตพระกาโตะ
เห็นภาพข่าวที่ อดีตพระกาโตะหรือนายพงศกรจันแก้ว
ไปเดินในห้างสรรพสินค้า มีคนมาลุมร้อมมากรี๊ดมาขอถ่ายรูป
จับไม้จับมือด้วยความตื่นเต้นยินดี ราวกับเป็นฮีโร่
เห็นแล้วตั้งคำถามในใจว่านี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับค่านิยมในสังคมไทยยุคนี้
ถ้าเป็นยุคก่อนนะ พระที่ถูกจับศึก หรือยอมศึกเอง
ด้วยข้อหาเสพเมถุนโจงครึ่ม ให้เขาจับได้แบบนี้เนี่ย
ศึกแล้วไม่กล้าสู้หน้าคนครับ จะหลบไปอยู่ในมุมมืดของสังคม
อับอายขายหน้าเขา ใครพบใครเห็นเข้าเขาก็แสดงท่าทีรังเกียจเดียดฉันเบ้หน้าใส่
หรือเข้าไปต่อว่าด่าทอ ถือว่าเป็นตัวซวยที่ทำให้พุทธศาสนามัวหมอง
ค่านิยมแบบนี้แหละมันเป็นบทเรียนให้พระที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าคิดจะทำแบบนี้ก็ต้องยุติพฤติกรรม เพราะไม่อยากเจอแบบนั้นกับตัวเอง
เพราะสำหรับความเป็นพระเนี่ย มันไม่มีอะไรน่าอับอายไปกว่าเรื่องเรื่องแบบนี้หรอกครับ
แต่พอมายุคนี้ โอ้โหไปเดินห้าง มีคนมาขอถ่ายรูป มาขอเซลฟี่
แล้วเซ็นฟี่ได้ถ่ายรูปได้ลิงโลดดีใจ เหมือนกับได้เจอฮีโร่หรือนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก
ไอ้เจ้าตัวเองก็เริงร่าน่าระรื่น ยินดีกับสิ่งที่ได้รับจากแฟนคลับเหล่านั้น
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ถึงจะเป็นเรื่องของคนบางกลุ่มบางพวก

ตัวชี้วัดค่านิยมของสังคมไทยประการหนึ่ง
เป็นค่านิยมที่เราควรวางแนวทางไว้ว่า
เราควรจะข่มคนที่ควรข่มเราควรชื่นชมคนที่ชื่นชม
นี่ค่านิยมแบบนี้มันผิดเพี้ยนไปหมดครับ
โลกโซเชียลเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดค่านิยมที่ผิดเพี้ยนแบบนี้
เพราะเดี๋ยวนี้ใครก็เป็นเจ้าของสื่อได้
เอาจริงแล้วเนี่ยมันผิดเพี้ยนมาตั้งแต่เรื่องของลุงพล
กับคดีชมพู่แล้วที่หมู่บ้านกกอก
นายชัยพลหรือลุงพลเนี่ย
เริ่มต้นตอนเป็นข่าวตกเป็นผู้ต้องสงสัย
มีคนตั้งข้อสังเกตสงสัย
เท่านั้นแหละสถานการณ์พลิกกลับ
ให้ลุงพลกลายเป็นคนที่น่าเห็นใจน่าสงสาร
มันเกิดกระแสเห็นใจสงสาร
จำได้ไหมครับมีคนส่งความช่วยเหลือไปมอบให้เยอะแยะไปหมด
บ้านที่กำลังสร้างอยู่มีคนเอาอิดหินดินทราย
เอาอะไรต่ออะไรไปให้เอาทีวีไปให้ได้รถได้บ้าน
แน่นอนว่าคนเหล่านั้นก็หวังจะเป็นข่าว
ได้โหนกระแสเป็นข่าวไปในตัวด้วย
นายชัยพลก็กลายเป็นฮีโร่อยู่พักใหญ่
ไปกินไปนอนไปติดตามเผยแพร่วิถีชีวิตประจำวัน
เหมือนเป็นซุปเปอร์สตาร์

นายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหาคดีโน้นคดีนั้น
เรื่องของนายพลนายชัยพล ก็ค่อยเงียบหายไป
แล้วมาโผล่ปรากฏการณ์อดีตพระกาโต

ตอนนี้ถึงยังไม่ไกลเท่าปรากฏการณ์นายชัยพลแต่มีแนวโน้มว่าน่าเป็นห่วง
เพราะว่ามีคนจะเชิญไปปรากฏตัวที่นั่นที่นี่

มันเป็นมันเป็นค่านิยมวิบัติที่ควรตั้งสติคิดกันให้ดี
เราต้องไม่ปั้นให้คนที่ควรจะถูกประนาม
ให้กลายเป็นเฮรุฮีโร่ที่ควรจะชมเชยชื่นชมและเชียร์
ฉะนั้นถ้าไม่ยับยั้งเรื่องนี้ไว้มันจะไปกันใหญ่
แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับพระก็เถอะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนยุคก่อนเนี่ย ถ้าถูกจับได้อย่างนี้เนี่ย

เพราะเขาถือกันว่าเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
อย่างที่อาจารย์ไข่มาริหัวหน้า
โพสต์ว่าอุบาทบัตรสี
แต่วันนี้เธอก็อยากโชว์ตัวไปออกทีวี
กลัวจะคนจะไม่รู้จักไม่เห็นหน้าก็ขอถอดหน้ากากอนามัยออก
เพื่อจะโชว์หน้าโชว์ตัวด้วยความมาดมั่นว่าตัวเองหน้าตาดีนะ

ใช้คำพูดว่าอยู่เฉยก็เอ็กซ์อยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ซ้ำเติม แต่อยากพูดให้สำนึก
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ค่านิยมของสังคมไทยจะผิดเพี้ยน
บูดเบี้ยวกันไปหมดอย่างที่ว่า
แล้วถึงเวลานั้นพ่อแม่จะสอนลูกยังไง
ครูจะสอนสิทธิ์ยังไง
ถ้าค่านิยมทางสังคมยังผิดเพี้ยน
กระทรวงวัฒนธรรมที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนค่านิยมของชาติ
อย่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะครับ
ถ้าค่านิยมของคนในสังคมบางส่วนยังเป็นแบบนี้
ก็เท่ากับว่านี่คือคานิยมบางส่วนของชาติ
ผมจึงเห็นด้วยกับคุณศรีสุวรรณจัญญาไงครับ
ที่เสนอให้ออกกฎหมายเอาผิดกับพระที่เสพเมถุน
เพราะทุกวันนี้ในทางโลกเนี่ยไม่มีกฎหมายใดไปลงโทษ
มีแต่โทษทางพระ ไม่มีกฎหมายไปลงโทษ
แล้วคุณศรีสุวรรณก็ยกตัวอย่างประเทศลาว
ประเทศลาวนี่เขามีกฎหมายลงโทษผู้กระทำความผิดแบบนี้
มีโทษจำคุกสามปีครับ

นี่เราเขาไปไกลกว่าเราเขาเด็ดขาดกว่าเรา
หรือแม้กระทั่งพระที่ได้เงินมาจากการทำบุญของญาติโยมเนี่ย
แล้วเม้มไปปลนเปลือศรีกา

หรือแก้กฎหมายให้มีบทลงโทษอย่างจริงจังด้วย
เพราะเราเชื่อว่าพระที่มีพฤติกรรมแบบนี้ยังมีอยู่ไม่น้อย
เพียงแต่ยังไม่โผล่ขึ้นมาเท่านั้นเอง
การออกกฎหมายแก้กฎหมายก็เพื่อยับยั้งและป้องปรามผู้กระทำดังกล่าวได้ในระดับหนึ่ง
จะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นบ่อย
นี่ขอก็เชียร์ขอเชียร์คุณศรีสุวรรณจัญญา
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก
ผมเอาข้อมูลจากไทยรัฐ มาเล่าให้ฟัง
ไทยรัฐลงข่าวว่าที่เขื่อนอ่างเก็บน้ำกระทูลอำเภอพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
อยู่ในโลกโซเชียล ทำให้ประชาชนแห่ไปเที่ยวชมวิวและถ่ายเซลฟี่ บนสันเขื่อนกันอย่างคึกคัก
ร้านอาหารและที่พักบริเวณสรรเขื่อน มีนักท่องเที่ยวแห่ไปใช้บริการ
จนแน่นกันทุกร้านอย่างที่ท่านเห็นในภาพนี่แหละ นางเรวดีลูกเจ้าของ
นางเรวดีเจ้าของร้านอาหารอิ่มละไม บอกด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าหลังเจอวิกฤตโควิด
ลูกค้าและนักท่องเที่ยวหายไปทำให้ประสบภาวะวิกฤต แต่กระแสสันเขื่อนของอดีตพระกาโต
ทำให้ช่วงสองสามวันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวต่างแห่หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชม
บรรยากาศสรรเขื่อนอ่างเก็บน้ำกระทูลอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน
ร้านค้าร้านอาหารบริเวณอ่างเก็บน้ำกระทูลแน่นทุกร้าน ที่พักเต็มหมดทุกแห่ง
เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศไทย เป็นต้นน้ำของแม่น้ำตาปี
มีจุดชมวิวที่สวยงาม มองได้สามร้อยหกสิบองศา
ก็มีดีในดีมีเสีย ถึงบอกว่าอ่านข่าวนี้แล้วก็เออ
คิดถึงสำนวนจีนที่ว่าหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก นี่คือ
ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

แหม่เกาะติดประเด็นดังตรงนี้นะฮะ
ดังไม่ดังงานร้องเพลงเชิญแล้วคุณ